แต่ว่าอยากใช้สิทธิ์ของตัวเองในวันนี้ไง
ก็อยากจะเลือกคนที่เราอยากให้เขามาเป็นจริง
ผมก็อยากจะให้มันบ้านเมืองเราดีขึ้นสงบขึ้น
ผู้รักษากฎหมายก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อะไรอย่างนี้
เรื่องครับผม หมากเชิญชวนคนไทยนิดนึงค่ะให้ออกมาใช้สิทธิ์เออ มีเวลาอยู่เหรอ ตอนนี้ครับ

มีคนพังไปแล้วครับ ครับวันนี้
ผมผมแนะนำแล้วกันว่าเออออกมาเถอะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็เลือกคนที่คุณคิดว่าเขาดีเขาเหมาะสมที่ชอบ
แล้วกันนะครับ เพื่อประเทศบ้านเมืองนะครับ
ของคุณเองนะครับ